อย่างอองตวนแล้วก็สาวชิปปี้นะคะ
มันมีกลิ่นตุว่าเฮ้ย
ส่อเขาว่าจะมีปัญหาอะไรกันแล้วหรือเปล่านะคะ
คือชาวเน็ตเนี่ยเขาเข้าไปดูแคปชั่นของสาวชิปปี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก
ยิ่งล่าสุดมาเป็นภาษาอังกฤษในธรรมนองว่า
ถ้าคุณอยากได้คุณก็เอาไป เพราะฉันไม่เก็บขยะไว้ในบ้าน เดี๋ยวมัน จะส่งกลิ่นโอ้เฮ้ ยแอบแรงเบา
แฟนคลับก็เป็นห่วงกันยกใหญ่เลยนะเห็นแบบนี้
มีคอมเมนต์เข้ามาถามด้วยว่าชีวิตรักมีปัญหากันหรือเปล่า
ระยะหลังมาเนี่ยภาพคู่อินเลิฟก็ไร้วี่แววมาหลายเดือนแล้วนะคะ
และสัญญาณอันตรายสุดมันก็อยู่ตรงที่
พอบันเทิงไทยรัฐของเราส่องเข้าไปในผู้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่
ซึ่งทางเราเองก็ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่
แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชิปปี้และอองตวน
สามารถก้าวพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยนะคะ
อะ คู่นี้ผ่านไปยังเหลืออีกหนึ่งคู่คุณผู้ชม
ทางนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้ยเขาเปิดตัวกันหวานอย่างมากนะคะ
ภาพคู่ปริศนามาพักใหญ่
ในที่สุดค่ะพระเอกหนุ่มหล่อท็อปจรนเขาก็ลงภาพคู่น้องหยดน้ำนัดดาพร
เป็นลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่คุณขวัญขวัญฤดีกับคุณปูอนุวัฒน์
ถ้าคุณเห็นหน้าเนี่ยร้องอ๋อแน่นะคะ
แม้ตอนนี้ฝ่ายชายจะยังไม่สะดวกเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แต่ดูจากโลกสีชมพูที่มันแผ่รัศมีออกมาจากไอจีของทั้งคู่
ดูก็รู้นะคะว่า in love ขนาดไหนทำเอาเพื่อนพ้องในวงการแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นหวั่นไหวไปเลยละจ้า นะคะ
ฝ่ายหญิงน่ารักมากเลยยิ้มแล้วโลกสดใส
คือเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะหน้าเหมือนคุณแม่บางคน
บอกว่าหน้าเหมือนคุณแม่สมัยสาวช่วงดวงตาอะไรอย่างนี้
แต่บางคนเขาบอกว่าเหมือนคุณพ่อมากกว่า ซึ่งเดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
คือเขาเป็นลูกไม้ใต้ต้นแหละคุณพ่อคุณพ่อปูคุณแม่ขวัญฤดีนะคะ
คุณผู้ชมลองไปเสิร์ชชื่อดูเห็นหน้าปุ๊บอ๋อทันทีเลย
หน้าตาดีแบบนี้นะคะอยากจะติดตามน้องในวงการบันเทิง
แต่แอบนิดนึงได้ไหมทั้งคู่เนี่ยหน้าตาคล้ายกันนะ
คุณว่ามีความคล้ายกันไหมท็อปจรนกับน้องหยดน้ำอะ

นะคะคุณผู้ชมค่ะต่อ